นี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อ
ซึ่งบรรทุกสารเหลวรับเบอร์โซฮอลจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ลิตร
เสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับ
ทำให้ไฟลุกไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน
ส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำและสารเคมีดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถพ่วงสิบแปดล้อหลังเสียหลักแหกโค้งแล้วเกิดระเบิดขึ้นบนถนนสายเลยท่าลี่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกกดู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยจุดเกิดเหตุอยู่ทางขึ้นเขาช่วงโค้งบ้าน
ถึง๑๕๐๐๐ลิตรทำให้ไฟห่มลุกไหม้อย่างรุนแรง
ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่นับสิบคันเข้าดับไฟ
และกันพื้นที่ห้ามรถสัญจรผ่านจุดเกิดเหตุ
ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบนายสิริวัฒน์สารกุลอายุห้าสิบสามปี
คนขับรถบรรทุกถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสื้อผ้าถูกไฟไหม้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งพบว่ารถได้รับความเสียหายทั้งหมด
เพื่อไปส่งที่ประเทศลาว ผ่านทางด่านชายแดนบ้านนากระเซงอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งขึ้นเขาชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายยางระเบิด
ก่อนที่รถจะเสียหลักพลิกคว่ำแล้วเกิดประกายไฟทำให้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นและมีไฟลุกไหม้ขึ้น
ตำรวจเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งช่วยกันประถมพยาบาลนายพงศกรคัมภีระที่ได้รับบาดเจ็บขาขวาหัก
หลังขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายไอศกรีมและน้ำแข็งใส
บนถนนสืบสิริตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ส่วนนายแดงแก้ววิเศษหรือลุงแดงอายุหกสิบห้าปี
พ่อค้าขายไอศกรีมและน้ำแข็งใสได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
โดยก่อนเกิดเหตุลุงแดงกำลังเลี้ยวกลับรถ
ระหว่างนั้นนายพงศกรผู้บาดเจ็บก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนอย่างจังกู้ภัยรีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากระดูกปฏิเหตุรถกระบะ
ตำบลบางกระสั้นอำเภอบางปะอินทำให้สาลาพังเกือบทั้งหลัง
รถได้รับความเสียหาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาว
สิริพรมาสปัญญาอายุ สิบเจ็ด ปี พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งนั่งอยู่ในสาราได้รับบาดเจ็บกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบปากคำนายชัยกิจตรีวิเวกอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบว่า

โดยใช้ความเร็ว หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคล้ายกับมีอะไรบางอย่างมาตัดหน้ารถ
ด้วยความตกใจจึงหากหลบกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนสาราพักผู้โดยสารอย่างจัง

นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และให้เจ้าหน้าที่แขวงการทางปฐุมธานี

ประเมินค่าเสียหายของสาราอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนางสาวจารุวัล
ศักดิ์เล็บประดูอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก

และเด็กชายอนพัฒน์ศรีภูมิวัยห้าขวบ
ลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
หลังถูกรถบรรทุกเฉียวชนบนถนนศรีราชาน้องยายบู
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
จึงรีบนำตัวสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถบรรทุกคันดังกล่าวขับหลบหนีมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองศรีราชา
แต่ถูกตำรวจและกู้ภัยช่วยกันติดตามควบคุมตัวเอาไว้ได้
สอบสวนนายสมใจเทพารักษ์อายุหกสิบห้าปี

ขณะเกิดเหตุไม่รู้ว่าเฉียวชนรถจักรยานยนต์
จึงไม่ได้จอดรถลงมาดู
ตำรวจสพศรีราชานำตัวนายสมใจไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
จึงจะเชิญมาให้รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง